คือคือผมเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับ

แล้วก็ ยืนยันว่า
หลายคนก็เขาก็มาคุยว่าจะหาทางออกให้บ้านเมืองยังไง
ในมุมพวกเราเนี่ยเราก็มองว่ามันน่าจะหาทางออกกันได้
คือสิ่งที่เราไม่อยากเห็นที่สุดก็คือการนำไปสู่เหตุการณ์การนองเลือด
หรือการความรุนแรงในหมู่ประชาชนกันเอง
ซึ่งวันนี้สถานการณ์มันกำลังพาไปทางนั้น

ในมุมที่เราเราคิดเนี่ย ตอนนี้ร่างเนี่ย มันมีทั้งหมดเจ็ดร่าง

ดังนั้นเนี่ยสองเจ็ดสองเนี่ยจะเก็บไว้ทำไม
ในมุมของพวกเราเราก็มองว่าถ้าใช้อีกรอบเนี่ย
บ้านเมืองมันลุกเป็นไฟแน่เราจะปล่อยสองเจ็ดสองไว้ทำไม
ก็มีโอกาสได้คุยกับหลากหลายฝ่ายว่าอย่างน้อยเนี่ยเพื่อแสดงถึงความจริงใจ
แล้วผมคิดว่าบรรยากาศบ้านเมืองตอนนี้สิ่งที่คนโหยหามากที่สุดคือความจริงใจ
อะไรคือความเชื่อใจที่เขาเนี่ยสามารถเชื่อได้ว่ารัฐบาลกำลังพาพวกเขาเนี่ยไปสู่ทางออก
เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจแบบนั้นเพราะยังไงท่านก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้อีกแล้ว
ท่านก็ตอบแทนไปไปหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยมาสู่เรื่องอื่นๆนะครับมันก็จะมีเรื่องของอำนาจของสว
ในการพิจารณากฎหมายที่ว่าด้วยการปฏิรูป
มันจะมีในเรื่องของระบบเลือกตั้งนะครับมันจะมีในเรื่องของการแก้มาตราสองห้าหกแล้วก็ตั้งสสรซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้สองห้าหกกับสสรเนี่ยมันมีสามร่าง
คือร่างรัฐบาล ร่างฝ่ายค้าน แล้วก็ร่างของประชาชน ซึ่งร่างของประชาชนเนี่ยมันก็อาจจะมากกว่าเพราะมันไปพูดถึงเรื่องอื่น ๆด้วย
ทีนี้เนี่ยผมคิดว่า ทิศทางที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันก็เป็นทิศทางที่เราก็ต้องพูดว่า วันนี้ประชาชนเขาลุกขึ้นออกมา
แล้วเขาก็ออกมาแสดงเหตุแสดงผลแล้วก็แสดงถึงความต้องการของเขาซึ่งมันมีหลายเรื่อง
แต่หนึ่งในเรื่องที่มันเป็นประเด็นสำคัญและเป็นประเด็นแรกก็คือเรื่องรัฐมนุน
แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ไปร่างรัฐมนุนมาโดยนำโดยไอลอว์แล้วก็มีการเข้าชื่อกันเป็นแสนกว่าคน
ผมคิดว่าร่างนี้มันต้องให้ได้รับความสำคัญ ถ้าสมมุติทางสวยืนยันว่าทางร่างฝ่ายค้านไม่มีปัญหา
ร่างรัฐบาลไม่มีปัญหาแต่ร่างประชาชนไม่รู้ตอบยังไง
อันนี้ผมคิดว่ามันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่
เพราะเราต้องยอมรับว่าร่างของประชาชนซึ่งเขาอุตส่าห์เนี่ยไปร่างรายชื่อกันมาเป็นแสนคนเนี่ย
เขาต้องได้รับความสำคัญที่ไม่น้อยไปกว่าร่างของรัฐบาลหรือร่างของฝ่ายค้าน
แล้วผมคิดด้วยซ้ำไปว่าในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีการโหวตวาระหนึ่งกันแล้วเนี่ย
ร่างของประชาชนต้องเป็นร่างหลัก อย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อให้เกียรติพวกเขา
เพราะเขาอุตส่าห์ทำกันมาเราเนี่ยเป็นนักการเมือง
เราเคยอยู่นอกสภามาก่อนเรารู้ว่ากว่าจะล่ารายชื่อแสนกว่าชื่อได้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วอยู่เราบอกว่าเอาแค่ร่างของรัฐบาลแล้วก็ร่างของฝ่ายค้าน
เอาแล้วร่างของประชาชนอยู่ตรงไหน ดังนั้นเนี่ยผมจึงยืนยันว่าต้องให้ร่าง
ให้เกียรติร่างของพวกเขา แล้วผมคิดว่านี่คือโอกาสที่จะทำให้บรรยากาศทางการเมืองเนี่ย
มันเห็นถึงความจริงใจที่รัฐบาลนี้อาจจะมอบให้กับพวกเขา

คือทั้งหมดเนี่ยผมเรียนตรงๆว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่พลาดของฝ่ายค้าน จ
จริงเนี่ย ฝ่ายค้านเองเนี่ย ผมว่าความเป็นหนึ่งเดียวเขาเขาอาจจะมีน้อย
แล้วผมนั่งสังเกตดูการทำงานของเขาในเรื่องนี้
ถ้าเห็นว่าสองเจ็ดสองสำคัญเนี่ย เอามันเสีย ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยมาตั้งนาน
และพวกเราเองก็เห็นด้วยมาตั้งนานแล้วว่ามันหมดความจำเป็น
แล้วมันก็เป็นปัญหาสำหรับ การเมืองในสภาที่ฝ่ายค้านเองเนี่ยเห็น
แล้วพักร่วมเองเขาก็เห็นแต่ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อน
หรือการดำเนินการเรื่องนี้ ฝ่ายค้านผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
แต่ผมคิดว่าเป็นยุทธศาสตร์และเป็นยุทธวิธีที่พลาดของเขาเอง
ผมจึงเคยให้สัมภาษณ์ในหลายครั้งหลายโอกาสว่า
ผมนั่งดูฝ่ายค้านทำงานเรื่องแก้รัฐมนูลสรุปแล้ว
คุณตั้งใจอยากแก้กันจริงหรือเปล่านะฮะ
เพราะเรื่องอื่นฝ่ายค้านหรือพักที่เป็นสอสอด้วยกัน
เขาก็ยังทะเลาะกันไม่เสร็จเท่าที่ผมรู้นะขอโทษนะ
ผมรู้ว่ายังมีความขัดแย้งบัตรใบเดียวบัตรสองใบอะไรก็ว่ากันไป
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแต่ปรากฏว่า
มันชิงไหวชิงพลิบกันทางการเมือง

ประเด็นต่อมาเรื่องร่างของประชาชน

ผมเข้าใจเลยนะคุณรังสิมัน
ว่าแน่นอนเสียงแสนคนเนี่ยมีความสำคัญ
แต่ถ้าคุณอ่านร่างโดยละเอียดแบบนักกฎหมาย
คุณก็เป็นนักกฎหมายผมก็เป็นนักกฎหมาย
คือมันร่างกันแบบอารมณ์อะ ไม่ได้ร่างกันแบบ เป็นเรื่องทางกฎหมายทางวิชาการจริงๆ
ลองไปอ่านตั้งแต่หลักการเหตุผลเนื้อหาเนี่ย มันไม่ใช่นิติวิธีอะ
ผมก็เข้าใจมันเป็นเรื่องทางการเมืองด้วยแล้วผมก็เข้าใจ
แล้วผมเองก็เตรียมความรู้เตรียมความตั้งใจไว้ว่าผมจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรแต่ได้อ่านแล้วบอกตรงๆละเอียด
แล้วก็เข้าใจหัวจิตหัวใจของประชาชนเกือบแสนคนนะครับโอเค ขอขอปิดท้ายช่วงแรก
ที่สสรังสิมันด้วยเวลากระชับเหมือนกันคือไม่ใช่อะไรที่มีหลายประเด็นมาก
เราก็ถอดบทเรียน อันนี้หมายถึงร่างของไอลอว์หรือหมายถึงกร

ในวันนั้นเราไม่รู้ว่าสวจะว่าไง

ดอกที่หนึ่งคืออยู่ที่สภาผู้แทนรัศดร

แต่เอาเข้าจริงดอกกุญแจมีดอกเดียวอยู่ที่สวนั่นเอง
เพราะว่าสอสอเนี่ยเขาอยากจะแก้รัฐมนูล

อย่างน้อยเนี่ยมันคงต้องได้สักร่างหนึ่ง
โอเคเถียงกันได้ว่าผิดหรือถูก

ผมคิดว่าในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย

มันยังไม่ได้ไปดูกันในส่วนของเนื้อหา

เวลาเราบอกว่าร่างไหนควรเป็นร่างหลักเนี่ย

ให้เกียรติว่าประชาชนเนี่ยควรเป็นร่างหลัก
แน่นอนในส่วนของวาระที่สองมันต้องมาคุยกันในเนื้อหา

ผมไม่ติดขัด คุณไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้
โทษนิดนึงผมอาจขอโทษนะ ครับครับ

คุณรังสิมันผมยืนยันว่า
ผมว่าแม้แต่ฝ่ายค้านหรือการทำงานทางการเมืองของสอสอด้วยกัน
ผมพอจะอยู่ในเหตุการณ์บ้าง

แต่ผมเชื่อว่าผมพอรู้ว่ามีส่วนพลาด
ก็ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะคิดครับ มีสิทธิ์ที่จะคิดครับ มีสิทธิ์คิดกัน
เพราะเราอาจจะเห็นในจุดหนึ่งคุณอาจจะเห็นจุดหนึ่ง
แต่ผมรู้ว่ามีจุดพลาดมันจึงนำมาถึง จุดวันนี้ อืม อ่า

ซึ่งคุณอาจจะเห็นมุมหนึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์อีกมุมหนึ่ง
อาจารย์อาจารย์พูดซะอยากคุยมุมนี้เลย

บางเรื่องบางเรื่องคุณรังสิมันเขาอาจจะอยู่ในจุดของสสแล้วก็อาจจะอยู่ฝ่ายค้าน
ผมอาจจะอยู่ในจุดของฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสวที่ประสานงานร่วมกัน
จึงพอรู้ว่ามันมีบางจุดบางเรื่องที่เราอาจจะเห็นคนละมุม
แต่ในสายตาผมคิดว่าเป็นจุดพลาดส่วนหนึ่ง

ขอเปิดเรื่องของร่างประชาชนในนามไอลอไว้หน่อยนะคะ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างประชาชนสสรังสิมันคิดว่ามันมันจะผลักจนไปถึงสุดทางได้ไหมอะ
คือผมว่าเป็นไปได้คือมันเป็นไปได้หมด
มันอยู่ที่ว่าตอนนี้ทางฝั่งรัฐบาลและสวเนี่ยจะเอาอย่างไร
คือถ้าเถียงกันบอกว่าเนื้อหามันไม่ดีอะไร
ผมว่าก็มาช่วยกันแก้นะครับให้ทางฝั่งประชาชนเนี่ยซึ่งเขาก็มีนักกฎหมายของเขา
มาช่วยกันแก้มาอภิปรายมาหาทางออกร่วมกัน
แต่มันไม่ใช่บอกว่าตั้งทงมาจากบ้านแล้วบอกว่าโอเคเราจะไม่รับร่างของประชาชน

ผมคิดว่าในเมื่อประชาชนเข้ามาขนาดนี้อยากจะมามีส่วนร่วม
เราต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้การแก้วิกฤตทางการเมืองของประเทศเราเนี่ย

ปล่อยให้ประเทศนี้อยู่ในน้ำมือของนักกฎหมายมาหลายกรณี

แต่ทีนี้ทำไมเราไม่ดึงทุกฝ่ายเข้ามา
เวทีในการแก้รัฐธรรมนูญเป็นโอกาสหนึ่งที่จะนำไปสู่จุดนั้นของการแก้ปัญหาของบ้านเมือง
เราต้องยอมรับว่าให้โอกาสให้พื้นที่เขาได้พูด
ร่างรัฐมนูลเนี่ยมันเป็นสุดท้ายเนี่ย
มันมีประเด็นหลายประเด็นใช่ไหมวันนี้ที่มันมีปัญหา
แต่รัฐมนูลเนี่ยคือเครื่องมือที่จะการันตีว่าประเทศนี้มันจะมีหน้าตายังไงในในในอีกกี่ปีข้างหน้า

ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เอาพวกเขาเข้ามา
ไม่ให้โอกาสพวกเขาได้เป็นร่างหลักเนี่ย